เมื่อวานออกงานนะคะใส่ชุดเจ้าสาวสวยเชียวค่ะ
เราไปถามถ่ายถึงเรื่องที่เจ้าชายบรูไนนะคะ

ถ้าถ้าเคยกดไลค์หนูเชื่อว่าแฟนคลับต้องแบบว่าอุ๊ยกดไลค์รูปนี้อะไร
สาวๆก็อิจฉาเพราะว่าเขาติดอันดับแบบ เจ้าชายหล่อ
มีหลายคนที่แบบว่าอิจฉาเพราะว่าแบบว่าท่านหล่อ
ได้กดไลค์ท่านหรืออะไรไง

ค่ะเจ้าชายอับดุลก็หล่อมากซะด้วย
ที่พี่ณเดชน์นะคะใส่เสื้อยืดค่ะ
คุณผู้ชมเป็นรูปน้องยาย่านอนยกออก ฉันไม่ได้ติดใจตรงรูปเสื้อพี่แจ๊กกะลี

เพราะว่ามันแบบว่าโอ๊ยทะลวงมากจริง

ยาย่าจะว่ายังไงยายาจะตกใจหรือเปล่า

โฟกัสผิดจุดจริงคุณผู้ชมค่ะ

เห็นแล้วเห็นแล้วค่ะก็ก็น่า
ผิดจุด ไปโฟ เออไปโฟกัส ไปโฟกัสตรงไหนคะ เป้าค่ะ จริงเหรออันนี้หนูไม่
เสื้อสวยนะ อันนี้คือเรา

ไม่หรอกมั้ง ต้องไปถามเขาค่ะ ใส่แล้วนอนสบาย
หลับฝันดี อันนั้นเพราะว่านวดหรือเปล่าคะเลยแบบสบายผ่อนคลาย ชอบการตอบก็น่ารักดี

เราก็สบายมากเลยขอบคุณณเดชน์จริงนะคะ

แม่จันวาดไม่ทันไม่เป็นไรนะคะติดตามได้ในช่วงอื่นแล้วกันเนาะ ใช่ค่ะ